ที่จังหวัดมุกดาหารก่อนมุกดาหาร

แล้วเหมือนหนังขนาดไหนรู้ไหมปีนบุก
ปีนเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านเอามืออุดปาก
ตุยทองตุยทองเหมือนในหนังเลย
ข่มขืนละสามวันรวดติดติด
จากนั้นมามีวันที่สี่ต่อเนื่องมาด้วยฮะ

สุดท้ายแล้วคุณยายต้องพาเด็กหญิง

วัยเจ็ดสิบสองปีพาน้องบิวน้องบิวเนี่ย
หลานสาววัยสิบสี่ปีไปแจ้งความกับ
โรงพักคำชะอีมุกดาหาร

วัยสิบสองบุกเข้ามาข่มขืน
ก็ทำชำเลามันก่อเหตุแบบ

วันติดฮะอาศัยช่วงที่ยาย
ไม่อยู่เอายายไปไหนยายไปทำนา

คือสองกรกฎาคมสามกรกฎาคม

วิธีการมันอุกชะกันขนาดไหน

ก็มาที่ห้องของน้องบิวไอ้นี่หนุ่มวัยสิบสอง

อายุสิบสองนี่ถือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นแล้ว
ปีนเข้ามาหลังบ้านจากนั้นมาใช้ใช้มือนี่แหละ
ปิดปากน้องบิวแล้วเอามือตุ้ยท้อง
และจากนั้นเนี่ยข่มขืนก็ทำชำเลา

ใครเหรอไม่กล้าฟ้องไอ้หนูวันนี้เป็นเพื่อนบ้านก็เลยไม่กล้าฟ้องใครนะครับ
แต่เรื่องมาแตกช่วงที่แม่มาฮะ

แม่เห็นความผิดปกติของน้องบิว
น้องบิวมีอาการแปลกนิ่งแปลกและประจำเดือนไม่มา

คุณแม่ก็เลยเค้นสอบจนสุดท้ายน้องบิวยอมเปิดปาก

เจอเพื่อนผู้ชายวัยสิบสองมาข่มขืนกระทำชำราว
ทำแบบนี้สามวันติดบวกอีกวันหนึ่งก็คือยี่สิบหกกรกฎาคม
แต่แม่มาวันไหน สามสิบเอ็ด สิงหา
แปลว่าข้ามเดือนมาแต่เป็นเดือนกว่าแล้ว
เมื่อวานก่อนคุณยายก็เลยพาน้องบิวไปแจ้งความ

อีกฝั่งหนึ่งก็คือครอบครัวของฝั่งเด็กชายวัยสิบสองเนี่ย

เขาไม่ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง

อยากจะให้มันมีปัญหากันระหว่างเพื่อนบ้านกันหรือไง
ดังนั้นไม่ยอมรับและไม่ยอม

ขอสู้กันตามกระบวนการคันลองของกฎหมาย
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ไปหลายภาคส่วนฮะ
ไปตรวจสอบคือมันทิ้งช่วงมาสองเดือนแล้วไง
ไปตรวจสอบเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะสามารถตรวจได้หรือเปล่า
ตำรวจก็พยักหน้าว่าน่าจะสามารถตรวจสอบได้
หากเกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงขึ้นมา
แต่จริงแล้วเนี่ยด้วยความเป็นเด็กของทั้งสองฝ่าย
หากผู้ใหญ่คุยหรือไกล่เกลี่ยกันได้
คดีจะจบสวยแต่หากไม่เป็นแบบนั้น
ตำรวจก็พร้อมจะช่วยให้ความเป็นธรรม

นี่เรื่องจริงยิ่งกว่าละครมุกดาหารนะ